ถูกฆาตกรรมสองศพแล้วก็ฆ่าถ่วงน้ำยัดใส่กระสอบที่แม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะคะ
สองศพนี้พบในเวลาไล่เลี่ยกันคือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
มีกระแสข่าวบอกว่าหนึ่งในสองศพเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง
ลักษณะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ปปสปปปปลาวสปปลาว
ซึ่งยังไม่มีการยืนยันเรื่องนี้ออกมานะคะเพราะว่ายังไม่มี
ญาติ หรือคนที่สงสัยว่าคนในครอบครัวของตัวเองหายไป
เป็นเวลานานแล้วมาขอตรวจ ดี เอ็น เอ เลยตอนนี้ตำรวจก็พยายาม
เร่งหาเบาะแสอยู่เหมือนกันนะคะส่วนรายละเอียดการพบศพ
อาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมซึ่งเป็นศพผู้ชายไม่ทราบสัญชาติ
ทั้งสองรายเลยนะคะอายุอยู่ที่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปี
ความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะทางตำรวจมีการตรวจสอบพบว่า
ศพน่าจะถูกฆาตกรรมและวิธีค่อนข้างโหดคือการใส่กุญแจมือล็อกแขนทั้งสองข้าง
ไพ่ไว้ด้านหลังส่วนขาถูกมัดพันรวมกันด้วยเทปกาว
บริเวณท้องถูกคว้านด้วยของมีคมและนำแท่งปูนยัดเข้าไป
ผูกมัดติดกับลำตัวหลังจากนั้นคลุมหรือสวมด้วยกระสอบป่าน
พันด้วยเชือกตะข่ายอีกทีนึงและมีเชือกรัดแน่นหนา
สันนิษฐานสองศพนี้น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ
จากสภาพศพตอนที่ไปเจอเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
และก็ส่งผลกระทบต่อสภาพศพด้วยคือทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่สามารถมองเห็นเขาโครงหน้าได้อย่างชัดเจนนะคะ เบื้องต้นศพแรกที่พบในพื้นที่อำเภอธาตุพนมตำรวจ
เก็บตัวอย่างเป็นเส้นผมเป็นรูปแบบของฟัน
ส่งไปตรวจหาดีเอ็นเอที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่น จากนั้นนำศพไปฝากเก็บรักษาไว้ที่สุสานมูลนิธิธงแดงที่มุกดาหารนะคะ
เนื่องจากมีสภาพที่ค่อนข้างเน่าเปื่อยส่วนศพที่สองพบในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนมตำรวจ
ส่งไปตรวจชันสูตรที่สถาบันนิติเวชขอนแก่นเหมือนกันตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ และหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
หลังจากพบศพทั้งสองศพแล้วมีกระแสข่าวหนึ่งแพร่สะพัดออกไปบอกว่า
หนึ่งในสองศพที่พบเนี่ยอาจจะเป็นศพของนายสุรชัยแซ่ด่าน แกนนำเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ขอลี้ภัยไปอยู่ที่สปปลาว
และก็ขาดการติดต่อไปจากทางญาติญาติหายตัวไปและไม่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรเพิ่มเติมออกมาด้วยนะคะ
แต่ล่าสุดตำรวจยังไม่พบเบาะแสรวมถึงยังไม่มีญาติของผู้เสียหายเข้ามาติดต่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมเลย
เพิ่มเติมเลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเร่งสอบสวนโดยตำรวจเนี่ยระบุว่าต้องรอผลตรวจชันสูตรอย่างละเอียดเลย
รวมถึงผลตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อประกอบสำนวนสืบสวนหาที่มาของศพทั้งสองรายนี้นะคะ
เมืองเนี่ยนะคะมีการไปพูดคุยกับภรรยาของนายสุรชัย ถามว่าได้
มีการได้รับการติดต่อมาบ้างหรือเปล่า
ช่วงหลังนี้นะคะซึ่งภรรยาก็บอกว่า

ที่จะออกไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ
เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงปฏิบัติธรรม

ภรรยาเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นนายสุรชัยไม่น่าจะเป็นสามีของตัวเอง
เพราะเชื่อว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
น่าจะเป็นการจับตัวไปเฉยเพื่อให้หยุดการเคลื่อนไหวทางการเมือง
ไม่น่าจะถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันอันนี้ยังเป็นความเชื่ออยู่
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะจะต้องไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจค่ะ
รอการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างๆอีกด้วยนะคะ